เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ต้นเรื่องเลยคือมีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมาเบิ้ลเครื่องเบิ้ล มาเบิ้ลเครื่องนะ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

โอ้โหแล้วยังถือมีดถือปืนมาคุ้นนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เขาบอกเขากลัวมากเลยแล้วเป็นห่วงหลานสาวอายุเจ็ดขวบที่อยู่ในบ้าน
หลังเกิดเหตุเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งสอนอขอขออภัยครับสพลำลูกกา
แต่ตอนนั้นจนถึงขณะนี้ไม่คืบสักทีนะครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมบางวันก็ยังมาทำพฤติกรรมแบบเดิมๆอยู่ครับ
เพราะว่ามันไม่คืบหน้าเราต้องให้นักข่าวช่วยแล้วอะเพราะว่าอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่หวาดระแวงนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาฟังความอีกข้างหนึ่งบ้างดีกว่านะฮะมาฟังความอีกข้างหนึ่งด้วย
คือผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของในแบงค์นะ
ที่บ้านไม่เจอเจอแต่แม่แม่ก็ต่อโทรศัพท์
อันนี้ลูกหมายถึงนักข่าวนะคุยกับนี่

แบงค์ชี้แจงแบบนี้บอกวันเกิดเหตุ
เครื่องขวดใส่ก่อนนะพี่นักข่าว

แล้วก็มีอาวุธติดไปด้วยแหละมีจริง

รับว่าเขาเองก็ดื่มไปนะครับ

แต่เป็นฝีมือของเด็กที่ไปด้วยตัวเขาไม่ได้ ทำ นะครับ พี่แบงค์ขา จากช่อง Workpoint อมรินทร์แล้วก็ ไทยรัฐ
ไม่มีการบุกลุกไม่มีการไปทำร้ายร่างกาย
แต่ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยยิงปืนออกมาจากบ้าน

หลังเกิดเหตุมีการเจรจากลายเกลี่ยกันที่โรงพัก
แต่คู่กรณีเนี่ยไม่ยอมทั้งที่ผมยกมือไหว้ขอโทษแล้วครับ
ทางนู้นเขาเขาก็ยั่วยุผมเหมือนกัน
แล้วทางในบ้านเขาก็ยิงปืนออกมา
เขายิงปืนออกมาใส่พวกผมตอนที่สองน่าจะเป็นสองครั้งอะ
สองสองสองสองเม็ดอะสองลูกมั้งสองลูก
เขายิงปั้งปั้งมาแล้วพวกผมพวกเด็กมันก็โมโห
ข้อมูลไม่ตรงกันซะแล้วนะครับ

เดี๋ยวคงต้องติดตามข้อที่จริงจากทางตำรวจแล้วล่ะครับทีนี้ฮะ